การบอกเลขด้วยนะฮะแล้วแต่ใครเชื่อใครศรัทธาแล้วกันนะครับ
มาต่อที่เรื่องของขยะกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เทศบาลตะบนสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมานะครับมีการจัดตั้งศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรแห่งแรกนะครับ
มูลค่ากว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรที่เห็นนั้นเป็นของเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านปางแต้หมู่สิบสามตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
นายนครกิติภูลธนากรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินก็บอกว่าเทศบาลได้รับการจัดสรรงบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทในการจัดสร้างศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรแห่งแรกของภาคอีสาน
โดยดำเนินการติดต่อกันมาเป็นปีที่สามนะครับได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาและผู้นำชุมชนหลายพื้นที่
ไปเยี่ยมชมกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับพื้นที่เทศบาลตำบลสูงเนินนั้นมีความหนาแน่นของประชากรแล้วก็มีการขยายตัวของเมืองอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมเศรษฐกิจและก็สังคมทำให้ต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อรองรับการเจริญเติบโตและป้องกันปัญหาด้านการจัดการขยะมูลฝอย
ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ผลการดำเนินงานตลอด สาม ปีที่ผ่านมาสามารถกำจัดขยะมูลฝอยได้วันละ ยี่สิบเจ็ด ตัน
ส่วนใหญ่เป็นขยะอินซีที่ย่อยสลายได้มากที่สุดนะครับร้อยละหกสิบหกจุดสี่สอง
รองลงมาก็เป็นพลาสติกร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็กระดาษร้อยละ ห้าจุดแปดศูนย์
โดยแยกเป็นขยะในเขตเทศบาลตำบลเนินสูงสูงเนินนะครับแปดตัน
แล้วก็ขยะนอกเขตเทศบาลอีก สิบเก้า ตันต่อวัน ส่งผลให้เขตเทศบาลตำบลสูงเนินและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใกล้เคียงสิบสามแห่งไม่มีปัญหาเรื่องของขยะตกค้างเลยครับ